พาไปหาอะไรกินนะคะที่สุพรรณบุรีค่ะ
ร้านกาแฟร้านดังเขามีผีนะมาช่วยเสิร์ฟ
จะน่ากลัวหรือหลอนแค่ไหนติดตามในช่วง ตลอดกิน
โอ้โหมีทั้งกระโหลกมีทั้งผีอู่น่ากลัวสุดไปเลย
ร้านนี้คือร้านกาแฟเมืองเหน่อนะ
เป็นร้านดังที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
เขาก็ต้อนรับลูกค้าด้วยเทศกาลฮาโลวีน
ตกแต่งร้านนะคะตกแต่งร้าน
ตกแต่งร้านด้วยธีมฮาโลวีน
ก็มีทั้งใยแมงมุมหัวกระโหลกตุ๊กตาผี
รูปสามมิติที่มองแล้วโอ้ขนแขนสแตนอัพอยู่ด้วย
แต่ไม่แค่นั้นค่ะธรรมดาเกินไป
ยังมีการให้พนักงานแต่งกายเป็นผี
นี่ไง มีผ้าคลุมสีดำอะไรมาแต่งตัวผีกระโหลก
แต่งน่งแต่งหน้าอุ้ยน่ากลัว

วันนี้คุณต้องรับจ๊อปหลายที่หน่อยนะงานวันนี้
คืนนี้นะคือเขาบอกงี้ร้านนี้นะเขาจะจัดธีมตามเทศกาลทุกครั้งเลย
เพื่อให้ลูกค้าที่มาใช้บริการได้มีความสุข
กินอาหารอิ่มท้องแล้วก็อิ่มตากับบรรยากาศ
ที่เต็มไปด้วยความสุขสนุกสนานแล้วก็สีสันนะ
อย่างสามสิบเอ็ดตุลาคมก็ฮาโลวีนเนาะแต่พอผ่านพ้นไปเดี๋ยวก็กลับมาแต่งร้านสไตล์เดิม
ส่วนใครอยากจะไปสัมผัสร้านสไตล์ผีในวันนี้นะร้านอยู่ถนนวงแหวนสุพรรณบุรีตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
เปิดบริการทุกวันยกเว้นวันพุธนะคะสิบโมงเช้าถึงสองทุ่มก็ไปใช้บริการกันได้เลย
ช่วงนี้ฮาโลวีนใช่ไหมเดี๋ยวรอดูเทศกาลหน้าลอยกระทง
เดี๋ยวร้านนี้จะมาแนวไหนติดตามด้วยนะ
จ้า ใช่ เนอะเนอะเนอะเออ